และไฮไลท์ของศึกเอเชียโรดเรสซิ่งเมื่อวานนะครับ

เป็นนักบิดสาวคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์ได้ของน้องมุก

เราลองดูบรรยากาศก่อนที่เธอจะแข่งนะครับ
เธอรับพลังพิเศษจากการเต้นท่าคุกกี้เสียงไทยนะครับ
น้องมุกครับมุกดาสารพืชก็เต้นที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ
ในงานก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นครับ
แข่งขันสิบรอบสนามระยะทางต่อรอบ สี่จุดห้าห้าสี่ กิโลเมตร
ก่อนที่น้องมุกครับจะบิดคว้าแชมป์ครั้งแรกในรุ่นนี้ของเธอไปครองนะครับ
ชนะอันดับสองจากอินโดนีเซียเพียง ศูนย์จุดหนึ่งแปดสอง วินาที
ก็นับเป็นนักบิดสาวคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้แชมป์รายการนี้นะครับ
เน้นย้ำนะครับหกคนนี้นะครับ
แต่ว่า สิบหก คนที่เปิดตัวกันไปนะครับ
ยืนยันจะไปร่วมงานฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับนะครับ

ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ถ่ายทอดสดนะครับ
ก็ไม่แน่ว่าอาจจะได้รับพลังจากพวกเธอเหมือนกันนะครับ
เตะทีมชาติไทยแล้วก็คว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกัน

ในศึกฟุตบอลคิงส์ครับครับ